น้ำแร่ดีค่ะเฮ้ยคืออะไรอ่ะทุเรียนน้ำแร่อ่า
มันปลูกในที่ที่มีน้ำแร่อยู่ในพื้นที่ที่บุรีรำครับ
นี่ครับทุเรียนน้ำแร่ครับคุณผู้ชมฮะเอ่อให้ดูเฉยนะครับ
เพราะว่าเขาจองกันหมดไปแล้วครับ อ่าทุเรียนพันหมอนทองนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ถูกเรียกว่าทุเรียนน้ำแร่
เนื่องจากปลูกอยู่ในพื้นที่แหล่งน้ำแร่ธรรมชาติคุณภาพสูง
ของอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำครับซึ่งเคยมีหน่วยงานต่าง
เข้ามาสำรวจแล้วก็คาดว่านี่แหละเป็นเหตุผลสำคัญ
ทำให้ทุเรียนที่นี่คุณภาพเยี่ยมนางสาววาสนาหวังดีครับ
ขนุนมันออกก่อนออกก่อนเสร็จปั๊บขายได้ก็โอ้
ราคาไม่ค่อยดีกิโลกรัมละห้าบาทต่อมาเจ้าหน้าที่สหกรการเกษตร
เข้ามาให้ความรู้ในการปลูกทุเรียนมากขึ้นครับ
ปรากฏว่าโอ้โหปีนี้ทุเรียนหมอนทองที่เธอปลูกไว้
ผลผลิตดีเหลือเกินโดยเฉพาะเนื้อทุเรียนนะ
คือเนื้อเนี่ยปุ้ยเขาบอกมันนุ่มเหมือนคัสตาร์ด
อ๋อเหรอ เออมันจะนุ่มนะแล้วกลิ่นหอมละมุนรสชาติหวานอร่อย
นี่เอามาทำข้าวเหนียวทุเรียนดีเลยนะเนี่ย อ่านี่แหละฮะ
คือถ้าเทียบกับนะครับพื้นที่อื่นเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าโอ้โห
แหม่มันใช้น้ำแร่ที่ผุดมาจากใต้ดินน่ะ รดน้ำ ทุรดน้ำต้นทุเรียนด้วย ครับค่ะ

ล่าสุดนะครับเปิดให้จองผลทุเรียนนะฮะ
ต้นนะไม่ใช่๑๕๐ลูกนะ ต้น
ต้นออนไลน์ห้าวันหมดแล้วครับ คิดเป็นมูลค่ากว่าสามแสนบาทครับ อุ้ยเกลี้ยงแล้ว
ส่วนที่เหลืออีกร้อยละสี่สิบตอนนี้ก็คราวนี้ต้องไปตามซื้อแล้วล่ะ
เพราะว่ามีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะในห้างสรรพสินค้าดัง
จะเอาไปวางขายทั่วประเทศต่อไป

ต้องรอดูทุเรียนน้ำแร่บุรีรำครับ
เรียมจองทั้งต้นแล้วน้องเรียมไหนอะ
เอามาให้พี่ปุ้ยกินหน่อยได้ไหม

เนื้อคัสตาร์ด เนื้อนุ่ม เนาะยั่วแต่เช้าเลย